คุณผู้ชมครับเราพาย้อนกลับไปดูบรรยากาศพิธีชาปนกิจศพของคุณเหมนะครับ
พิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดังที่ตัดสินใจลาโลกด้วยการผูกคอตาย
จากปัญหาเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วก็เรื่องของปัญหาเงินนะครับ
เมื่อวานนี้ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
แล้วก็มีญาติพี่น้องศิลปินดารานักแสดงเพื่อนในวงการไปร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
พิธีชาปนกิจศพของคุณเหมภูมิพาดิตที่วัดลาดปลาเขาเย็นเมื่อวานก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
โดยเฉพาะภาพที่คุณพ่อของเห็มนั้นเป็นคนถือผ้าสีขาว
ซึ่งข้างในนั้นก็เป็นผ้าที่เห็มนั้นใช้ผูกคอตายนะครับ
รวมไปถึงแว่นตาที่เจ้าตัวถือไว้ในขณะที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ซึ่งสองสิ่งนี้ครอบครัวตั้งใจจะเผาไปพร้อมกับร่างของคุณเหม
คนในครอบครัวรวมไปถึงแฟนสาวนอกวงการยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าตลอดเวลาครับ
ด้านพี่น้องและเพื่อนในวงการบันเทิงก็เดินทางไปร่วมไว้ลายครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะฮะ
ทั้งคุณมดดำคุณแอนดรูคุณยุ้ยจิรนันคุณทันธนากรรวมไปถึงออฟชนะพล
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทมากกับคุณเห็มช่วยกันยกลงศพของคุณเห็มด้วย

ก่อนหน้าที่คุณเหมจะจากไปแค่วันเดียวยังนัดหมายกันว่าจะไปเตะฟุตบอลกัน
เป็นการแข่งขันฟุตบอลการกุศลน้ำท่วม

ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ที่ผ่านมาแม้ว่าจะสัมผัสได้ว่าเพื่อนมีปัญหา
แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครคาดคิดว่าเห็มนั้นจะตัดสินใจจบชีวิต
ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ
โดยครอบครัวเขาบอกว่าไม่อยากไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น
แต่ก็มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
ยืนยันว่าครอบครัวไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
และเชื่อว่า สาเหตุที่ทำให้ลูกชายหรือว่าเหตุตัดสินใจนั้นมาจากเรื่องของโรคซึมเศร้า
แต่ว่าคุณพ่อเองเขามีการออกมาเปิดเผยเหมือนกันว่าจริงแล้วเนี่ย
เพื่อนคนที่เห็มไปค้ำประกันให้มาสวดศพด้วยนะ
แล้วมาเจอคุณพ่อด้วยแล้วพ่อก็มีการได้พูดคุยกับเพื่อนคนนั้นบอกว่า
ไม่เป็นไรคืออโหสิกรรมให้คือคือเหไม่อยู่แล้วก็ไม่อยากจะให้มันเรื่องมันยืดยาวต่อไป
ก็เลยเพื่อนมามากราบขอโทษมาขอขมาพ่อแล้วก็ขอขมาศพเหมก็เลยมีการให้อภัยกันไป
อันนี้พ่อก็ออกมาบอกกับสื่อมวลชนด้วยแล้วพ่อก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความอะไรทั้งหมดแล้ว
ขอให้ลูกจากไปอย่างสงบแล้วกันนะครับ